ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของธุรกิจกันหน่อยนะคะ ลองดูกันหน่อยว่าจากความชอบส่วนตัวเนี่ยมันจะนำไปสู่ความสงสัย ศึกษาจนถึงแก่นแท้
แล้วมันกลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ยังไงนะคะ
พาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกับคุณทัศนัยโค้ดทองในช่วงถอดสูตรค่ะ

ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนักธุรกิจคนดังแห่งลุ่มน้ำจันทบูรณ์
นั่นก็คือคุณวุฒิศักดิ์รัตนสุวรรณ
กรรมการบริษัทพึ่งหลวงอัศวินจำกัด
จากการทำธุรกิจเกี่ยวกับการแปรรูปพริกไทยและเครื่องเทศ
แบรนด์พึ่งหลวงมานานกว่า ยี่สิบ ปี
แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยทอดทิ้งความชอบส่วนตัว
คือการชอบศึกษาประวัติศาสตร์
ทำให้ได้เรียนรู้ว่าตำรับยาโบราณที่เป็นยาอายุวัฒนะ
มักจะมีส่วนผสมของพริกไทยดำและน้ำผึ้งอยู่ด้วยเสมอ
จึงเก็บความสงสัยนั้นศึกษาหาคำตอบเรื่อยมาเป็นสิบปี
จนมาเจองานวิจัยที่บ่งชี้ว่า
พริกไทยดำเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์กับร่างกาย
ตัดสินใจผลิตน้ำดื่มสมุนไพร
ที่มีส่วนผสมของพริกไทยดำออกมาจำหน่าย

เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวของประเทศไทย
และต้องใช้พริกไทยดำที่รับซื้อมาจากเกษตรกร
ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเท่านั้น
เพราะเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุด
จุดเริ่มต้นของเครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินเนี่ยฮะ

จากการที่มันเป็นแค่พริกไทยธรรมดาธรรมดา
ทำไมเราถึงมาทำเป็นรูปแบบนี้ครับ

ก็แต่เดิมต้องกลับเรียนนะครับว่า
เดิมเนี่ยตัวพริกไทยกับเครื่องเทศเนี่ย
ท่านผู้หญิงพันสวรีกิติยากร
ท่านทรงมีปณิธานในการที่จะดำรงรักษาไว้

ให้อยู่คู่กับ จังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับ

เนี่ยหม่อมหลวงสาลีกิติยากรนะ

นะครับผม โดยใช้เทคโนโลยีในการสกัดสารสำคัญที่อยู่ทั้งในพริกไทยแล้วก็เครื่องเทศ
เพื่อมาต่อยอดเป็นตัวเครื่องดื่มนะครับแล้วก็คุณน้ำผึ้งเนี่ยก็ให้ สูตรในเรื่องของเครื่องดื่มตัวอัศวินนี้ด้วย
สมุนไพรที่เราใช้สกัดเพื่อมาทำเป็นเครื่องดื่มตราอัศวินเนี่ยก็ประกอบไปด้วยพริกไทยดำ
แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็คือตัวขมิ้นชัน ตัวที่สามเนี่ยก็คือ ตัวกระชายดำแล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยก็เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันก็คือถั่งเช่า
แล้วก็ความหวานเนี่ยเราใช้น้ำผึ้งกับหญ้าหวานในการเพิ่มความความหวานของตัวเครื่องดื่มเองนะครับผมแล้วก็มีวิตามิน บี สาม ด้วย
งานวิจัยที่มารองรับในเรื่องของคุณภาพนะครับของตัวเครื่องดื่มเนี่ยก็มีอยู่สองงานวิจัยหลักๆนะครับ
งานวิจัยที่หนึ่งเนี่ยก็คืองานวิจัยของมหาวิทยาลัยกงจูนะครับมหาวิทยาลัยแห่งชาติของเกาหลีใต้นะครับผม
ก็มี งานวิจัยออกมาว่าการที่เราจะ สามารถบริโภคขมิ้นชันนะครับแล้วได้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการดูดซึมนะครับผม
จะต้องบริโภคควบคู่กับพริกไทยดำ ครับเมื่อเราบริโภคขมิ้นชันควบคู่กับพริกไทยดำจะทำให้ขมิ้นชันดูดซึมเพิ่มขึ้นได้ สองพัน เท่า
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ที่ผ่านอุปสรรคทั้งหมดมาได้
เพราะคุณวุฒิศักดิ์ยึดมั่นในหลักการบริหารงานที่ว่า
สมัครสมานสามัคคีและความพอเพียง
ทำให้อยู่ได้อย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้
ผมจะเน้นในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีของคนในองค์กรนะครับ
ผมจะเน้นย้ำตรงนี้ครับว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ในการที่จะต้องพัฒนาองค์กรเนี่ยให้มีความก้าวหน้า
ไปในทิศทางเดียวกันนะครับบนพื้นฐานของความสมัครสมานสามัคคี
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าองค์กรของเราเนี่ย
เราได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
นำมาปรับใช้นะครับตั้งแต่เรื่องของทางการผลิตเลย
ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับจนไปถึงในเรื่องของการตลาด
นะครับการขายนะครับเราจึงมีที่มาของเครื่องดื่ม
ที่เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้
ก็ด้วยหลักของปรัชญานี้ที่เรานำมาปรับใช้ครับผม
คุณวุฒิศักดิ์ยังตั้งใจที่จะคืนประโยชน์กลับสู่สังคม
โดยปัจจุบันยังเป็นประธานสโมสรฟุตบอล
ทีมอัศวินก่อขวางยูไนเต็ด
เพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชนในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง

และพัฒนาเข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อไป
ผมเนี่ยโดยส่วนตัวก็ ช่วยงานที่ศาลเยาวชน

ก็ได้พบ เจอนะครับปัญหาเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
เราก็เลยมีนโยบายในเรื่องของการที่จะส่งเสริม
เด็กและเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี

ก็จึงมีนโยบายในการที่จะทำทีมฟุตบอลอะคาเดมี่ขึ้นมา
ก็เข้าไปช่วยในการส่งเสริมการกีฬาครับ
เพื่อให้เขาใช้เวลาว่างเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับผม
แล้วก็ห่างไกลจากปัญหายาเสพติดหรือว่าปัญหาทางสังคม
ยามที่เว้นว่างจากภารกิจทั้งหมด
คุณวุฒิศักดิ์มักจะชอบเข้าวัดทำบุญศึกษาธรรมะ

เพราะการสะสมพระเครื่องทำให้จิตใจสงบ
มีกำลังใจในการต่อสู้กับการทำงานต่อไปได้
เวลาที่เราได้ได้ศึกษาได้ดูนะครับพระเครื่องพระบูชาพระพิมพ์เนี่ย
ทำให้เรามีความสงบในจิตใจ
ก็เกิดสมาธินะครับเกิดการผ่อนคลายความเครียดนะครับ
แล้วเราก็จะสามารถคิดงานต่างๆนะครับสิ่งใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นได้
เพราะการที่ใครก็แล้วแต่ครับที่มีพระเครื่องพระบูชาติดตัวเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้ผลอย่างชัดเจนเลย
ก็คือเราได้ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย
ก็เหมือนเรามี คุณของพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
มีธรรมะ อยู่ในใจของเราอยู่ตลอด
พร้อมที่จะทำงานมีกำลังกายกำลังใจ
ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับในงานต่างๆเนี่ยครับต่อไปได้
ทั้งหมดที่ผู้ชายคนนี้ได้ทำไม่ได้หวังเพียงผลตอบแทนทางธุรกิจเท่านั้น
แต่สิ่งสำคัญก็คือหวังจะนำสิ่งที่ได้ตอบแทนคืนสู่สังคมได้อย่างไร
เพราะนั่นมันคือความสุขและความยั่งยืนของธุรกิจอย่างแท้จริง